ดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยวันนี้หน่อยนะฮะ ดูกลุ่มสามมิตรนะครับ ค่ะ

เลือกตั้งปีหกสองไปอยู่กับพลังประชารัฐ แล้วปีนี้
กลับมาอยู่กับเพื่อไทยอีกครั้ง อืม
ดูบรรยากาศที่พักเพื่อไทยวันนี้นะครับคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ค่ะ นี่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็ต้อนรับนะฮะ
นี่ช่อดอกไม้ ก็มาต้อนรับกัน
คุณสุริยะนี่แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุธินนะ
ความจริงสามมิตรนี่ขาดคุณอนุชานาคาสัยไปคนหนึ่ง เนาะ
ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ นี่นะครับวันนี้ต้อนรับกลับพรรคเพื่อไทยนะฮะ ค่ะ
ก็มีการนำพักผู้บริหารพักเพื่อไทยนะครับมีสส พักเพื่อไทย
แล้วก็อดีตสสพลังประชารัฐที่มาอยู่เพื่อไทยก็มาต้อนรับกัน
นายแพทย์ชนละนานบอกว่าการกลับมาอยู่บ้านเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ย
คุณสุริยะจะมาทำหน้าที่ดูแลยุทธศาสตร์ในภาพรวมของพัก
คุณสมศักดิ์มีความเชี่ยวชาญพื้นที่เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์
จะมาขับเคลื่อนผลักดันพื้นที่เป้าหมายที่เพื่อไทย
ยังไม่มีสอสอโดยเฉพาะภาคใต้
นี่แล้วก็สวมเสื้อให้กันนี่เห็นไหมฮะ ค่ะ คุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่ามีความสุขมาก
สิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าการเมืองไทยต้องดูเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ตอนนี้คุณสมศักดิ์บอกว่าฟ้าเปิด เมฆหมอกจางหาย
เป็นบรรยากาศของประชาธิปไตย
ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้ประชาชนมีความสุข

ส่วนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ

จะทำให้พักชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ได้อย่างแน่นอน
และจะเป็นไปอย่างที่คุณสมศักดิ์เคยบอกเอาไว้

จำได้ไหม คุณสมศักดิ์บอกตั้งแต่เป็นสอสอมาไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณสุริยะบอกเชื่อที่คุณสมศักดิ์พูด
เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน

อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราต้องทำแลนด์สไลด์
ถ้าหากว่าเรามาเสริมเติมในบางส่วนที่ยังไม่ครบเต็มเนี่ย
ให้เติมเต็มได้ มันก็จะเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
สิ่งที่ผมได้พูดมาตลอด
ดินฟ้าอากาศนะครับฟ้าเปิด เมฆหมอกจางหาย
เบาบางไปก็เป็นบรรยากาศของประชาธิปไตย
ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้พี่น้องประชาชนมีความสุข
ขณะที่พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้เปิดเวทีปราศัย
ก็เน้นปราศัยเรื่องรายได้ของชาวอยุธยา
นี่คุณอิงแพทองทานชินวัฒน์ก็มาขึ้นเวทีเหมือนเดิม
แกนนำพักนี่นายแพทย์ชนละนาน
คือทางเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าถ้าดูเรื่องของตัวเลขนะ
รายได้ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูงเป็นลำดับสามของประเทศ
รายได้ต่อหัวของประชากรเนี่ยเป็นลำดับหกของประเทศ
มีรายได้เฉลี่ยที่คนละ สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อปีหรือเดือนละ สี่หมื่น บาท ค่ะ
เรื่องตัวเลขนะแต่พอลงไปถามจริงเนี่ยถามชาวอยุธยา
มีใครมีรายได้ถึง สี่หมื่น บาทไหม แทบไม่มี ทางเพื่อไทยบอก อืม
ก็เลยสงสัยว่าตัวเลขมาจากไหนเพราะฉะนั้นเลยขอให้ชาวพระนครศรีอยุธยา
เชื่อมั่นว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยจะสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
ความอยู่ดีกินดีราคาพืชผลทางการเกษตรให้กลับคืนมาได้อย่างแน่นอน
ที่ผ่านมาเหนื่อยกันมามากแล้วค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า อยุธยาไม่สิ้นคนดี ใช่ไหมคะ
แต่เราไม่เอาแล้วค่ะ หน้ากากคนดี
เราจะเอาคนเก่งเข้ามาในประเทศ เข้ามาเปลี่ยนแปลง
เข้ามาทำให้ชีวิตของพี่น้องกินดีอยู่ดีอีกครั้ง

พวกนี้ก็เลยเปลี่ยนใจใหม่ หันไปหาประยุทธ์จันทร์โอชา
ไงครับ ความแตกขึ้นมาก็บอกว่าจะร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐร่วมกับรวมไทยสร้างชาติ
หมายความว่า พวกนี้เขากำลังคิด ว่าจะการหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้จะตั้งรัฐบาลกันอีกครั้งโดยเอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
นี่บนเวทีนะฮะก็เข้มข้นนะครับบรรยากาศด้านล่างเวทีปราศัยที่ข้างหน้าเวทีของพรรคเพื่อไทยวันนี้ที่อยุธยาเนี่ย
นี่ฮะนี่คือตะวันกับแบมนะครับ เป็น หนึ่งในแนวร่วมของนักศึกษา นะฮะ มาพร้อมกับเพื่อนๆมายืนชูสามนิ้วแล้วก็ป้ายข้อความ ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนที่มาฟังปราศัย โหวตออกความเห็นว่าต้องการให้พรรคเพื่อไทย เสนอนโยบายยกเลิก มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่
มีข้อความบอกปากท้องกับเสรีภาพไปด้วยกันได้หรือไม่
แบมบอกว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลกันนะฮะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ก็มาที่เวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเลย
อยากมาขอความเห็นจากพรรคเพื่อไทยและประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอทางกลุ่มของนักศึกษาหรือเปล่า ค่ะ
แล้วจะไปถามคำถามนี้กับทุกภาคการเมืองด้วยไม่ใช่แค่เพื่อไทย
หลังจบเวทีปราศัยนะครับตะวันกับแบมก็เอาป้ายข้อความข้อเสนอไปยื่นให้กับคุณแพทองธาร และคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยนะฮะนี่ฮะ
ทั้งสองคนก็ก็บอกสั้นๆว่าข้อเสนอก็ ไปด้วยกันได้กับพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ได้ร่วมโหวตแสดงความเห็น
ทีนี้ความเห็นเรื่อง บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตามภาพที่ปรากฏเมื่อวาน ค่ะ
คุณอนุทินชาญวิรากูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคไปทานข้าวด้วยอีกแล้ว
รอบนี้มีแกนนำพรรคพลังประชารัฐด้วยนะฮะแล้วมีรายงานข่าวว่าโอ้โหนี่เขาจับไม้จับมือจับคู่รัฐบาลกันละ ค่ะ
ประเมินตัวเลขสอสอกันแล้วภูมิใจไทยได้เท่าไหร่พลังประชารัฐได้เท่าไหร่รวมไทยสร้างชาติได้เท่าไหร่
ใช่ ใช่ประเมินหมดเลยทุกพรรค ฝั่งเพื่อไทยจะได้เท่าไหร่ เรื่องนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมองว่าเป็นธรรมดานะฮะ ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลมีอำนาจอยู่ก็ต้องหาวิธีอยู่ต่อก็ต้องเกาะเกี่ยวกันไว้
แต่ตัวเลขบนโต๊ะอาหารที่ประเมินเนี่ย
บวกประชาธิปัตย์บวกรวมไทยสร้างชาติบวกอะไรก็แล้วแต่
ว่าจะได้เกินสองร้อยสามสสสองร้อยสามที่นั่ง
ถ้าตั้งรัฐบาลก็แค่รัฐบาลเสียงข้างน้อย

นายแพทย์ชนละนานบอกว่านี่ดูถูกประชาชนเกินไปหรือเปล่า

อ้าวนี่ทางฝั่งเพื่อไทยนะ

เพราะว่าวันนี้มีการเปิดทัวร์ว่าที่ผู้สมัครสอสอเพิ่มเติมนะคะ

พร้อมแก่นำพักมาร่วมต้อนรับบุคคลคนนี้เลย

พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกุลณอายุทยาค่ะ

นี่คือคนที่จะมาดูภาพรวมภาคอีสานให้กับพลังประชารัฐ

พลเอกธรรมรักษ์เนี่ยเขาบอกว่าจริงเขาวางมือการเมืองไปแล้ว
แต่แหมพลเอกประวิทย์มาเชิญไปร่วมทำงานทั้งที

เพราะเห็นคนไทยเกิดความแตกแยกมาก็นานแล้ว
นี่ตลอดชีวิตรับราชการเนี่ยเขาก็ทำโครงการเกี่ยวกับการสร้างความสามัคคี

ส่วนเรื่องสุขภาพหลายคนเป็นห่วงบอกโอ้โหอายุอนามแปดสิบห้าแล้วไหวเหรอท่าน
บอกโอ้แข็งแรงดีอยู่ไม่แก่เกินไปหรอก
พลเอกประวิทย์เองก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าที่ต้องดึงพลเอกธรรมรักษ์มาเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไปขัดแย้งระหว่างกลุ่มของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์กับกลุ่มของพลเอกธัญญาเกียรติสาร
กรรมการบริหารพักไม่เกี่ยวกัน ครับ
ทีนักข่าวก็เลยถามว่า ได้ยินว่าสสในกลุ่มของนายวิรัตอะ
จะไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประวิทย์ตอบว่าใคร ก็ไปสิ
อ่าผมก็ไปได้ยินผิดว่าพลเอกร้อยเอกธรรมนัส
ไม่ใช่ คือพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณยุธยาเนี่ย
ใช่ค่ะ เคยเป็นอดีตรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในรัฐบาลของคุณทักษิณ ตอนนี้มาอยู่ พลังประชารัฐ
ดูภาคอีสานให้พลังประชารัฐ อ่า อะ มีคนถามพลเอกประวิตรว่า
เห็นภาพที่ไปกินข้าวร่วมกันที่บ้านของพลเอกประวิทย
มูลนิธิป่ารอยต่ออะ กับเออกับภูมิใจไทยอะนี่ภาพนี้ใช่ไหม
มันยังไงอะท่านอืมพลเอกประวิทย์บอกไปกินข้าวบ้านผมก็อร่อยอะสิ
เจ็ดสิบที่นั่งภูมิใจไทยเจ็ดสิบที่นั่งเนี่ยมันมันยังไง
มันจะเป็นไปตามนั้นเลยไหม ลุงป้อม บวกไปบวกมาสองร้อยสามสสไป
บวกสวอีกโอ้ย โหวตนายกได้สบาย เออ

กระแสข่าวมาว่าอาจจะมีสสทางฝั่งท่านวิรัชย้ายไปอยู่พรรคลุงตู่ เอาก็ไปที่

ถ้าอยากไปก็ไปผมบอกแล้ว
ผมมามีนี่ มีตั้งสี่ห้าร้อยคนห้าร้อยกว่าคนแล้ว
เมื่อวานทานข้าวเป็นยังไงบ้างคะกับท่านอนุทิน เออไม่ก็กินข้าวของบ้านผมก็อร่อยดีบ้านผม ก็เขาบอกว่ากินกันแล้วแบ่งกันแล้วคนละเจ็ดสิบที่นั่งพลังประชารัฐเจ็ดสิบภูมิใจไทยเจ็ดสิบ ค่ะก็เห็นคนในวงกับข้าวเขาเมาส์ หาใครบอก ใครคนลงข้าว พอพูด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ข่าวที่ไหนเอาบอกมาใคร บอกมา
เดี๋ยวผมจะไปเล่นงานมัน เขามองว่าลุงป้อมมาเป็น
จัดการรัฐบาลแล้วตอนเนี้ย เป็นผู้จัดการรัฐบาลที่ไหนวะ ก็นี่ไงรัฐบาล
จังหวัดศรีสะเกษนะคะ

นี่เมื่อกี้ซูมตัวเองเข้ามาใกล้กล้องด้วยตัวเองด้วยนะ
บอกงื้ออย่างนี้มันน่าทุบหัวเลยนะ

เคยเห็นโหมดนี้ของลุงป้อมเนอะ
แต่ก็อย่างที่บอกแล้วฮะเรื่องตัวเลขสอสอตรงนั้นมันเป็นรายงาน
ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรยืนยันตรงนั้นนะ

วันนี้ก็ก่อนหน้านี้ที่คุณอนุทินเคยบอกว่าก็ใช่ก็จับคั่วรัฐบาลกันไว้ก่อนนั่นแหละ

คือใครก็คุยได้ถูกไหมล่ะมันก็พูดกันได้หมดแล้วว่า

วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะ
ทุกผู้ชมครับรวมไทยสร้างชาตินะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

แนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ

ร่วมกันเปิดตัวทีมเศรษฐกิจของพรรค
มีคุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี่นะฮะ หม่อม หลวงชโย ธิต กฤษ ฎากร ปัจจุบันเป็นผู้ แทนการค้าไทย ที่ปรึกษานายก วานิชธนกิจและการลงทุนด้านการท่องเที่ยวและ ธุรกิจจาก มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ปัจจุบันเป็น อาจารย์คณะพาณิชย์
แล้วก็มีหัวหน้าทีมปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศของรัฐบาล มาเป็นทีมเศรษฐกิจนะครับ
ทีมเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยที่เปิดตัวในวันนี้นะฮะมีคุณจุติไกรฤกษ์ด้วยนะฮะ คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีนะอีกหลายคนแล้วครับ อ๋อ
ท่านผู้ชมครับนี่จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็สวมเสื้อให้กับทีมเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายว่า
อย่า ลืมแปด ปีที่ผ่าน มาเกิด อะไรขึ้น ซึ่งส่วนตัวขออย่างเดียว คือความสงบของบ้านเมือง เพราะเรารักกันไง แล้วผมเข้าใจผมโมโหท่าน
ค่ะ ขออย่างเดียวเหรอคะ อ่า ขออย่างเดียวความสงบของบ้านเมือง
อย่าลืมนะว่าแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วอย่างอื่นไม่ขอหน่อยแล้วนายกขอมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะ ก็นี่ไง
ก็วันนี้เปิดตัวทีมเศรษฐกิจให้แล้วไง เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ความสงบเศรษฐกิจไม่ดี

ตู่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับเรื่องเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะครับ
ที่กำหนดเอาไว้ว่าต้องเป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรเท่านั้นหรือเปล่าที่จะเป็นนายกได้
พลเอกประยุทธ์บอกว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกัน
เพราะยังไม่ได้เลือกตั้งเลยด้วยซ้ำขอให้รอดูวันข้างหน้าอย่าเพิ่งตีความกันเอง
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพักไหนจะได้มากได้น้อย
ส่วนกรณีปรากฏภาพพลเอกประวิตร กินข้าวกับคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
พลเอกประยุทธ์บอกอ้าวก็ทานก็ทานกันไป
ก่อนที่คุณอนุทินจะไปกินข้าวกับบิ๊กป้อม เขามาอวยพรวันเกิดผมก่อนด้วยซ้ำ
วันนี้เป็นวันแห่งน่ายินดีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
และผมคิดว่าประชาชนเขาคงฝากความหวังไว้กับผมได้
ผมยืนยันผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
อย่าลืมก่อนแปดปี อย่าลืมแปดปีเกิดอะไรขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ผมขออย่างเดียวก็คือความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ไม่งั้นไม่ว่าใครก็ทำไม่ได้
นี่ บิ๊กตู่บอกความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยใครก็ทำไม่ได้นะคุณรัชพร

แล้วก่อนที่เสียหนูอนุทินชาญวีรกูลจะไปกินข้าวกับบิ๊กป้อม
อวยพรวันเกิดผมก่อนนะ
ใช่ก็ที่เขาบอกไงว่าวันที่วันนั้นตอนวันจันทร์ไม่มีโอกาสได้อวยพร
ก็เลยขอนัดส่วนตัวมาอวยพรในห้องทำงานอีกที
อ้าวก็สุดท้ายประชาชนจะตัดสินนะฮะ

ดูผลโพลดีกว่าเราถามความคิดเห็นประชาชนเอาไว้ใช่ไหม

นะฮะผลสำรวจไทยรัฐโพลครั้งที่สองนะครับประชาชนเทคะแนนโหวตอย่างไรบ้าง
นี่ดูตรงนี้ก่อนนะครับมีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คน
คำถามที่ว่าคุณจะเลือกแคนดิเดตคนใดเป็นนายกรัฐมนตรี
คะแนนโหวตตามนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะ

คุณแพทองทานชินวัตรจากทางเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งนะฮะ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์
อันดับสองคุณพิธาคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐจากก้าวไกลนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์
อันดับสามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากรวมไทยสร้างชาติ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ตามมาด้วยบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณจากพลังประชารัฐ
คุณเศรษฐาทวีสินจากเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์จากไทยสร้างไทย
คุณอนุทินชาญวิรากูลภูมิใจไทยนี่ฮะที่เหลือยังไม่ตัดสินใจก็มีนะครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์จากประชาธิปัตย์อันดับสิบนะฮะ
คำถามเรื่องสอสอ จะเลือกสอสอเขตจากพรรคไหน
อันดับหนึ่งเพื่อไทย สามสิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์
ตามมาด้วยก้าวไกล ยี่สิบสองจุดศูนย์เก้า รวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ไล่เรียงกันไปนะฮะพลังประชารัฐไทยสร้างไทยภูมิใจไทย
ยังไม่ตัดสินใจประชาธิปัตย์มีประชาชาติแล้วก็ชาติไทยพัฒนาด้วย
เรื่องสอสอบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ
จะเลือกจากพรรคไหน เพื่อไทยก็อันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตามมาด้วยก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐไทยสร้างไทยภูมิใจไทย
ก็คล้ายกับในส่วนของสอสอแบบแบ่งเขตนะครับ
นี่เป็นการสำรวจครั้งที่สองของทางไทยรัฐโพลนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เราจะทำสามครั้งนะฮะ ครั้งที่สองเนี่ย อืม
เดี๋ยวครั้งที่สามเนี่ยจะทำอีกนะฮะก่อนถึงวันเลือกตั้งนะฮะ
ครั้งที่สามเดี๋ยวจะบอกกันอีกทีนึงเผื่อท่านจะเข้าไปตอบแบบสอบถามกันร่วมกันสำรวจนะฮะ